อยู่ตรงย่านสาธรณ์
แล้วเขาเปิดแบบไม่ได้รับอนุญาตนะ
มีการเปิดเป็นร้านแบบคาวอช

ยาเสพติด เพียบ ใช่
ใช่ค่ะดูปฏิบัติการนี้กันหน่อยไหมคะ

ครับ โอ้โหคุณผู้ชม

หมายถึงตำรวจที่เข้าไปนั่นแหละ

นำทีมโดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
พลตำรวจโททิติแสงสว่าง
แล้วก็มีผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกค่ะ

สุคลทวิทย์นะคะนำกำลังเจ้าหน้าที่
สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ตำรวจเป็นร้อยนายเนี่ย

อาคารจินหลิงอาคารลีลา

ดูเข้าไปข้างในโอ้โหตกแต่งหรูหรานะคุณนะ

อ้างสาธรณมีหมายค้นของสารกรุงเทพนี่ด้วย

แล้วทาเก็ตเขาเนี่ยจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ
โดยเฉพาะชาวจีนแบบมีกำลังทรัพย์ด้วยค่ะ ผับเนี้ยไม่ได้รับอนุญาต
นอกจากนี้เขาสืบทราบด้วยนะ ว่าผับนี้มีการลักลอบขายยาเสพติดให้กับ ลูกค้าครับ
มีปาร์ตี้ยาด้วยอะ เออคือ เออคุณ
ถ้าเกิดมีการเสพยาแล้วเสพยาไม่หมดเอามาฝากที่นี่ได้

อันนี้ยาเสพติดนอกจากที่เห็นแล้วนะฮะยังมีเป็นซองเลยคุณซองชมพูซองขาวบ้างแหละ

ใช่ค่ะนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่เขานำกำลังเข้าไปปิด
ล้อมไปตรวจในอาคารนะคืออาคารจะมีประตูเหล็กใช่ไหม

ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเอามีเจ้าหน้าที่มาบุกหรือเปล่า

รถหรูเพียบนี่เอาผ่าจอดอยู่
รวมแล้วเนี่ยคุณสามสิบกว่าคันเลยนะ เจ้าของรถเขาเป็นชาวจีนค่ะ ครับ
แล้วบางคันสวมทะเบียนด้วย ในอาคารไปตรวจสอบหน่อยซิว่ามีอะไร
ดูด้านในเนี่ยค่ะแล้วไฟมันวิบวับมีแสงสีแบบนี้
แต่ละห้องเนี่ยนะเจอนักเที่ยวทั้งชายทั้งหญิงเลย
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีนนั่นแหละค่ะพอนักท่องเที่ยวเห็นเจ้าหน้าที่ทุกคนแตกตื่น
หนีไปซ่อนตามห้องน้ำบ้างหนีไปซ่อนตามมุมตามซอกอาคารบ้าง
เจ้าหน้าที่ก็ตามไปไปจับกลุ่มตัวนี้ตอนที่จับกลุ่มตัวได้
เอาตัวมานั่งเรียงกันอยู่แบบนี้นะคะแล้วกลุ่มนักท่องเที่ยวพวกนี้นะ
อยู่กันสองร้อยกว่าคน สองร้อยสามสิบเจ็ดคน ครับ
เป็นผู้ชายเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเป็นผู้หญิงหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน
แล้วพนักงานก็มีทั้งชาวชาวไทยชาวกัมพูชารวมแล้วยี่สิบเก้าคนค่ะ ครับ
ต้องตรวจหาสารเสพติดด้วยนะปรากฏก็เจอแหละ
มีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย ยี่สิบ กว่าคน แล้วก็ตรวจสอบในห้องคาราโอเกะ
ผู้จัดการห้องคลังสินค้าเจอยาเสพติดเพียบเลย
ยาเค ยาแฮปปี้วอเตอร์ไฟไฟอยู่ในซองพลาสติกสามร้อยกว่าซอง
สามร้อยซองนะคุณนะ เยอะมากนะ

พอเข้าไปดูแต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ยมันก็มีเหมือนกัน
แล้วเขาบอกว่าเขาขายไอ้ซองที่เจอเนี่ยเขาขายซองละพันนะคุณ

ใช่ค่ะ ฝากก็ได้ไม่ใช่ฝากเฉพาะเหล้า

ก็เสพไม่หมดฝากไว้เดี๋ยวมาคราวหน้าค่อยมาเสพต่อแบบนี้
แล้วสถานบันเทิงที่นี่นะเปิดมาแล้วสี่เดือน
ชาวจีนเป็นเจ้าของลูกค้าก็เน้นชาวจีนอย่างเดียวอะค่ะ
เดี๋ยวตำรวจต้องไปดูนะขยายผลเรื่องยาเสพติดด้วยว่า
เอ๊ะ นอกจากยาเสพติดแล้วอันนี้มันจะเข้าข่ายฟอกเงินด้วยไหมอะคุณ
เดี๋ยวอันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ต้องไปขยายผลต่อด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจตรีนิติธรจิตกานนท์นะครับเปิดเผย
บอกว่าภายหลังจากควบคุมตัวนักเที่ยว
ที่พบในสถานบันเทิงแห่งนี้ สองร้อยสามสิบเจ็ด รายใช่ไหมคุณ
เจ้าหน้าที่เห็นว่ามีผู้ถูกควบคุมตัวจำนวนมากคุณ
ก็เลยกระจายไปควบคุมตัวไว้ตามสถานที่ต่าง

กองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าที่ศูนย์สืบนครบาล
แล้วก็ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองซอยสวนพลู
จากนั้นในช่วงเช้าที่ผ่านมานำนักเที่ยวทั้งหมดไปตรวจหาสารเสพติด
ที่โรงพยาบาลธัญญารักษ์จังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็โรงพยาบาลที่มีเครื่องมือในการตรวจอีกสามแห่งคุณ
ส่วนเหล่านี้ก็ตรวจยึดอุปกรณ์ต่างนะฮะ
คุณผู้ชมฮะในเบื้องต้นพบว่ามีนักเที่ยวที่มีสารเสพติดในร่างกายเนี่ย
ตอนแรกตรวจเบื้องต้นบอก ยี่สิบ รายใช่ไหม ใช่

คุณผู้ชมส่งตรวจตามโรงพยาบาลแล้วหนึ่งร้อยสี่รายก็เกือบครึ่งแล้วนะ

ทีนี้จะควบคุมตัวผู้พบสารเสพติดทั้งหมดกลับมาดำเนินคดีที่สนยานาวา
และจะนำตัวส่งฟ้องต่อสารหรือเข้าสู่กระบวนการบำบัดภายในวันนี้นะครับ
ส่วนบรรยากาศที่สนยานาวาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรแล้วก็ชุดป้องกันและปราบปรามนะครับ
ยังไม่พบว่ามีการนำผู้ต้องหากลับมาที่สถานี
แต่ได้มีการเตรียมเข้ากล่องไว้ให้ผู้ต้องหาที่จะต้องถูกดำเนินคดีจากสารบันเทิง

อกจากนี้ยังมีการประดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหลายหน่วยเข้ามาดำเนินการดูแลควบคุมผู้ต้องหา
ซึ่งคาดว่าน่าจะเดินทางมาถึงช่วงหลังเที่ยงนี้คุณ
เพราะผู้ต้องหาเยอะเป็นร้อยคุณ

ต้องส่งดำเนินคดีทั้งหมดนะฮะ
นี่เป็นเหตุใหญ่นะฮะที่ตำรวจนครบาลไปบุกทลายผับที่ทั้งค้ายาเสพติดแล้วก็มั่วสุมนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอตามความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ